ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดปฐุมธานี
มีอุบัติเหตุรถพุ่งเข้าไปชนบ้านหลายหลัง
แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหาย
และจากนั้นรถคันนี้ก็ไปพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้า
แต่คนขับรถคันนี้มุดออกจากรถแล้วก็หลบหนีไป

เพราะเป็นเรื่องของความใจร้อนและความหัวร้อนนะครับ
หลังรับแจ้งเหตุมีรถยนต์พลิกคว่ำภายในหมู่บ้านฟ้าคราม
ซอย สิบเอ็ด ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ตำรวจสพคูคศรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมด้วยอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันอยู่
ก็พบรถยนต์โตโยต้ายาริสสีดำ ในสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ส่วนคนขับทราบแค่เพียงชื่อเล่นนะครับก็คือนายกอล์ฟอายุ ยี่สิบหก ปี
หลังเกิดอุบัติเหตุนายกอล์ฟมุดออกจากรถคันนี้
แล้วก็หลบหนีไปหลายคนคงงอ้าวหลบหนีไปทำไม

ทีมข่าวไปสอบถามนายวิโรธพวงเงินอายุ สี่สิบห้า ปี
คือผู้ชายคนนี้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
เราเรียกว่าช่างวิโรธละกันเพราะเขามีหน้าที่เป็นช่างทำหลังคาบ้าน
วิโรธเล่าให้ฟังบอกว่าในช่วงเช้าทำงานอยู่ที่หน้าบ้านลูกค้า
ในหมู่บ้านฟ้าครามนี่แหละครับปากซอยสิบเอ็ด
ส่วนนายกอล์ฟผู้ขับรถยนต์คันดังกล่าวอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามของลูกค้า

ซึ่งช่างวิโรธ เล่าให้ฟังบอกว่า ตัวช่างเองเคยมีปากเสียงกับนายกอล์ฟ
เรื่องเปิดเพลงเสียงดังมาโดยตลอด
เพราะช่างวิโรธเขามาทำบ้านทำหลังคาให้กับบ้านลูกค้านี้น่าจะหลายวัน
ทีนี้ก็มีปัญหากับนายกอล์ฟนายกอล์ฟก็คงไม่พอใจช่างที่มาทำตรงนี้เสียงดังเหมือนกัน
มีปากเสียงกันมาตลอดระหว่างที่ช่างวิโรธกำลังทำบ้านให้ลูกค้า
ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลกับบ้านของนายกอล์ฟเนี่ยนะครับ แล้วก็ทะเลาะกันมา
ช่วงใกล้ค่ำนายกอล์ฟเดินออกมามองหลังคาที่ทำอยู่
ขออภัยช่างวิโรธเดินออกมามองหลังคาที่เขาทำ
เขาซ่อมให้ลูกค้าอยู่ใช่ไหมเขาทำให้ลูกค้าอยู่
ปรากฏว่านายกอล์ฟก็เดินมาถามช่างวิโรธบอกว่า
ทำไมถึงมองหน้ากันบ่อยจังทำไมมองหน้าผมบ่อยจัง
คือไม่พอใจที่ช่างวิโรธมามองหน้า
จากนั้นครับทั้งคู่มีปากเสียงท้าต่อยกัน
จนเกิดเป็นการใช้อารมณ์รุนแรงขึ้น
เพราะช่างวิโรธก็บอกทำไมทำไมจะมองหน้าไม่ได้
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้

จู่นายก๊อฟนะครับเดินออกไป
ขับรถยนต์คันนี้เข้ามาจะชนช่างวิโรธ
แต่ด้วยความแรงของรถไม่พอ
นายกอล์ฟก็เลยตัดสินใจไปกลับรถมาใหม่
พร้อมกับเพิ่มความเร็วได้ระยะ
แล้วก็เพิ่มความเร็วเร่งเครื่อง
เพื่อจะพุ่งมาชนช่างวิโรธซึ่งยืนอยู่กับภรรยา
แต่ปรากฏว่ารถของนายกอล์ฟเสียหลัก
ชนเข้ากับเรือเจ็ดสกีที่มันจอดอยู่ข้างบ้านหลังหนึ่งก่อน
เรือเจ็ดสกีนั้นได้รับความเสียหายไปสองลำ
แล้วก็ยังไปชนทรัพย์สินของชาวบ้านบ้านอื่นได้รับความเสียหายอีก
จากนั้นรถของนายกอล์ฟเกิดยางระเบิด
หงายท้องล้อชี้ฟ้า
นายกอล์ฟมุดออกมาจากรถแล้วก็หลบหนีขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้าง
หนีไปเลยจากที่เกิดเหตุนะครับ
ช่างวิโรธก็บอกว่าตัวผมไม่ได้ไปมองหน้าอะไร
กอล์ฟเขาเลยนายกอล์ฟอาจจะไม่พอใจลูกน้องของผม
หาว่าลูกน้องของผมไปมองหน้าในกอล์ฟ
ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าผมก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหม
ด้านของร้อยตำรวจเอกประธานวักชัยภูมิพนักงานสอบสวนสพคูคศ

บันทึกภาพวัตถุพยานต่างไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ประสานรถยกมาเคลื่อนย้ายรถผู้ก่อเหตุ
เก็บรักษาไว้ที่สพคูคศ
ก่อนที่จะต้องติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

เพราะว่านายก๊อฟจะต้องมารับผิดชอบเหล่านี้อีกนะ

แล้วก็ทรัพย์สินต่างของเพื่อนบ้านอีกนะครับ